ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าของรถบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รถไม่ได้ติดแก๊สค่ะนะเขาขับรถไปกับแฟนสาวนะครับ
เป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ แล้วจุดไฟแชคนะครับ
จุดไฟแชคเพื่อจะสูบบุหรี่จุดบุหรี่ในรถนะครับ
อยู่ดีดีไฟมันลุกพลึบขึ้นเลย นี่ฮะ แล้วไหม้ทั้งคันแบบนี้เลย โอ้โห
วอดทั้งคันนะครับแต่ว่าโชคดีที่คนขับกับแฟนสาวที่มาด้วยกันเนี่ย
พอเกิดเหตุไฟมันพลึบขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทิ้งรถแล้วลงมาแล้วก็วิ่งหนีกันก่อนแล้ว
แต่ก็ถูกไฟไหม้แบบเป็นแผลไปทั้งตัวนะฮะ เห็นภาพแล้วน่ากลัวมาก ดูสิฮะ
ค่ะแต่ไฟไหม้จนเป็นสีดำแล้ว ต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าสีขาว
แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นสีอะไรแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ในซอยพระตำหนักห้าตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
ก็รีบมานะฮะช่วยเหลือนะครับคนเจ็บนี่มีสองคน
แล้วก็ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงซึ่งมีเสียงระเบิดดังปะทุออกมาจากรถตลอดเวลา
รถคันที่เพลิงไหม้คันนี้ รอบแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำสกัด
จนเพลิงเนี่ยสงบไปแล้วนะเหลือแต่ควันนะ
ดูท่าทางจะคุมได้แน่ อยู่ดีๆครับครู่เดียวไฟลุก
ลึบขึ้นมาอีกรอบนึง ต้องฉีดน้ำสกัดกันอีกรอบนึง นี่ฮะ ค่ะ
นะ จะจุดไฟแช็ค แต่ทีนี้มันมีอยู่ๆมันมีแก๊สอะไรมาไม่รู้ฟู่ขึ้นมาเลยทันที
ที่หน้า แค่นี้แล้วก็พูดแล้วก็ติดหน้า
ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
แต่ไฟไหม้รถได้อย่างไรเนี่ยนี่นะฮะคนนี้คือเจ้าของรถ
คนขับรถนะครับชื่อว่านายพัฒดันัยบุตรสังอายุยี่สิบสามปีนะครับ

จะจุดไฟแช็ก แต่ทีนี้มันมีอยู่ๆมันมีแก๊สอะไรมาไม่รู้ฟู่ขึ้นมาเลยทันทีที่หน้า แค่เนี้ยแล้ว
นี่แหละจะสูบบุหรี่พอจุดไฟแชคมันพลุบขึ้นมาเลยนะครับ
นายพัฒนัยยืนยันว่ารถเขาไม่ได้ติดแก๊สนะครับ
แล้วจุดที่ตอนจุดไฟแชคแล้วมันมีแก๊สพุ่งเข้ามาเนี่ย
มันเป็นจุดด้านหน้าคนขับนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันออกมาจากตรงไหนอะไรยังไง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแต่โชคดีที่พอเกิดเหตุแล้ว
เขากับแฟนสาวก็รีบวิ่งหนีออกมาจากรถได้ทันนะครับ
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ชาวบ้านช่วยแกล้งกู้ภัยนะครับ
กู้ภัยก็มาถึงเนี่ยแหละฮะ บาดแผลที่ถูกไฟไหม้กันนะครับ
พัฒนัยคนขับมีบาดแผลถูกไฟไหม้ที่หน้าผากที่ไหล่ซ้าย
ที่แขนซ้ายที่ขาซ้ายด้วยส่วนแฟนสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
มีบาดแผลไฟไหม้ที่แขนขวาที่มือทั้งสองข้างที่ขาทั้งสองข้าง
สภาพนี่เป็นแบบนี้เลยฮะ วอดทั้งคันนะครับ สีขาวนะฮะปกติเนี่ยตอนนี้ก็เนี่ยฮะถูกเพลิงไหม้หมดแล้ว
เหตุการณ์นี้ต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะครับว่ามันจะเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะ เขาบอกเขาก็ไม่ได้ติดแก๊ส

เพื่อจะต่อบุหรี่ ไม่ได้ติดแก๊สมันก็พลึบมาเลย แล้วยืนยันว่าไม่ได้ติดแก๊ส
ไม่รู้อะไรพลึบมาปุ๊บแล้วมันก็ไหม้เลยทีนี้ โอ้โหยังดีนะ
ทั้งคู่กระโดดลงมาจากรถได้ทันนะคะ